โซเชียลจ๋าคุณผู้ชมคะจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อเช้านี้จากสปลาวสะเทือนมาถึงเมืองไทย
รวมไปถึงคนในวงการบันเทิงบ้านเราก็โดนกับเขาด้วยเหมือนกันนะคะเมื่อเช้านี้ใครที่รู้สึกว่าอุ๊ย
มันโยกเยกเหลือเกินนึกว่าเป็นบ้านบ้านหมุนอะไรแบบนี้ บางคนบอกว่า

คนบันเทิงหลายคนมีความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลนะคะ
ดูอย่างคุณแม่ลูกแฝดนานาเรบิน่า
โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมนะคะ

บอกว่าอยู่คอนโดย่านทองหล่อเขตวัฒนา
รู้สึกได้เลยว่าบนตึกเนี่ยโยกแรงมากเมื่อตอน หกโมงห้าสิบสาม
ต้องบอกว่าโดยเฉพาะคนที่อยู่บนตึกสูง
จะได้รับแรงสรรสะเทือนมากกว่าคนที่อยู่พื้นราบนะคะ

และคนที่ใจหายใจคว่ำสุดก็คือสองเพื่อนซี

คือเขาถ่ายภาพให้เห็นว่าตึกที่เธออยู่เนี่ยสั่นแรงจนประตูโยก

จากนั้นค่ะคุณผู้ชมล้นลานอุ้มน้องปกป้องลูกชาย

อันนี้คือภาพที่แบบว่ากำลังโยกเยกอยู่เลยนะ
คนที่ตกใจอุ้มน้องปกป้อง

แต่เป็นลุงรัศมีแขนะคะ
คือระหว่างเกิดเหตุเนี่ยรัศมีแขรีบอุ้มน้องปกป้องมาก่อนเลย

มาเลย แล้วเงียบไม่คุยไม่สนไม่อะไรทั้งนั้น แล้วพอ เออ แม่ก็แก้ผ้าอยู่ในห้องน้ำ
ตั้งสติได้ก็เลยถามแก้วพี่หอมอยู่ข้างบนใช่ไหมแล้วก็นั่ง เออว่ะกูอุ้มลูกเขามา อันนี้นะ

น่าจะลงลิฟต์ได้ แล้วตอนลงลิฟต์นะ มองหลานแล้วก็จับหลานแล้วก็สวดมนต์สวดมนต์ในใจสวดมนต์สวดมนต์สวดมนต์ขอให้ลงมาเร็ว นะ ๆภาษาส่วนมันเป็นภาษาอะไรอะ แอฟริกัน
สวดมนต์ยังไงสวดมนต์ไง ตอนนั้นน่ะใครรู้ภาษาอะไรก็ขุดมาท่องหมดแล้วนะ
จริงแล้ววันนี้ปกป้องต้องไปโรงเรียนเป็นวันแรก

สาวคนบันเทิงทั้งเชียร์ที่คำพรรวมไปถึงคุณแม่คนสวย
พิธีกรแชร์ข่าวสาวสตรองของเราแม่แอฟทักษะออน
ก็บอกว่าเธอสัมผัสได้ด้วยตัวเองเหมือนกันนะ

แล้วก็อยากให้ทุกคนตั้งสติเตรียมความพร้อม
แต่ว่าไม่ต้องตื่นตระหนกกันไปนะจ๊ะ
แวบแรกเลยค่ะก็คิดว่าตายแล้วเมื่อคืนนอนน้อย
ก็อย่างเดียวที่แบบพอหันไปแล้วชัวร์แล้วล่ะ
ว่าแผ่นดินไหวก็รีบออกไปหาลูกเลย
ก็ควรจะต้องเตรียมพร้อม
อย่างน้อยก็ต้องคิดไว้คร่าวว่าอะไรสำคัญที่เราจะต้องหยิบไป

ระดับไหนที่เราควรจะต้องลงจากคอนโดได้แล้ว
แต่ว่าก็ต้องลงทางบันไดนะคะก็ไม่ใช้ลิฟต์

ในช่วงที่เกิดแผ่นดินไหวให้เดินลงบันได

อันนี้เป็นแบบการเตือนภัยมานะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้